พานไปนึกถึงคดีที่ฝรั่ง

คราวนี้ค่ะปรากฏว่ามันมีการไปพ่นสีฝั่งตรงข้ามเลข๕๘

อุ๊ยมันจะเป็นเลขอาถรรพ์เหมือนห้าแปดไหม

ตอนนี้หนึ่งแปดที่ระยองมาแรงมากนะคะ
ชาวบ้านอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองฮือฮากันอีกรอบ
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อคราวที่แล้วที่คุณสองคนเล่ากันไปนะ
คือมันมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ไปเกิดซ้ำตรงนั้น
และผู้เสียชีวิตนั้นศพร่างไปทับเลขห้าแปดบนถนนพอดี

ทีนี้ปรากฏว่างวดนี้นี่ไง

เหมาไปพ่นถนนฝั่งตรงข้ามเลขห้าแปดเป็นเลขหนึ่งแปด

หวังให้เลขนี้เป็นเลขอาถรรพ์นำโชคดีมาให้ด้วย
ชนเป็นรถคว่ำ ตายนะ ถ้าจะ เอออย่าให้มันเป็นเลขอาถรรพ์เลยถ้าอยากจะหวังเอาหวังให้เป็นเลขนำโชคแทนแล้วกัน นะเขาก็เลยบอกว่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งบ้านฉางมาแน่เลขนี้ก็เลยดังมากนะคะในจังหวัดระยอง เออ
เขากินยาฆ่าแมลงแล้วกระโดดลงน้ำฆ่าตัวตาย

นี่ไง เลขไหนก่อนคุณทัศนัย นี่แหละ
ไปดูอีกที่หนึ่งไปดูอีกที่หนึ่งคุณผู้ชม วัดเสถียรวัฒนดิตตำบลบางพุทธาอำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะ
ตรงนี้แน่นขนาดไปด้วยคอหวยเหมือนกันมาร่วมพิธีบวงสวงขอโชคจากแม่ตะเคียนแม่กาสีค่ะ
เพราะเขาบอกมีชาวบ้านโชคดีหกงวดติดต่อกันแล้ว
พ่อโหนอาคมจากจังหวัดลบบุรีเนี่ยมาเป็นผู้ทำพิธีท่ามกลางสายตาผู้ร่วมงานกว่า สามพัน คนนะคะ
ก็เริ่มจากการบวงสวงตะเคียนแม่กาศีแล้วก็เขาบอกว่าคืนนึงเนี่ยเขานั่งทำบายสีอยู่
มีผีเสื้อสีสันสวยงามแล้วก็มีกลิ่นดอกมะลิบินมาหา
กลิ่นดอกมะลินี่ดิฉันเห็นหลายจังหวัดแล้วเหมือนกันนะ
เขาบอกว่ามีผีเสื้อสีสันสวยงามกลิ่นดอกมะลิบินมาหาใช่ไหม
แล้วก็สื่อทางจิตบอกว่าเป็นตะเคียนแม่กาศีเลยพาลูกศิษย์มาบวงสวงขอโชคลาภ
นำเงินมาทำบุญพัฒนาวัดเขาบอกชาวบ้านถูกรางวัลกันต่อเนื่องเรื่อยมา
โหนอาคมเลยบอกว่าครั้งนี้เดี๋ยวสร้างหุ่นเจ้าแม่กาศีไว้ให้กราบไหว้กันเลยก็แล้วกัน
แล้วก็จัดพิธีบวงสวงกันขึ้นมาอีกครั้ง
ใครอยากได้โชคลาภอะไรก็ไปส่องน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์กันได้เลยนะจ๊ะ
เอาเห็นเลขอะไรกันบ้างคุณเห็นไหม

เท่าที่ฉันดูมาศูนย์ถึงเก้ามีครบเลยค่ะ
นี่ไงมันก็ขดมีอะไรเต็มไปหมดเลย

คือบางทีสายตาคนก็จะจินตนาการไม่เหมือนกัน
บางคนก็เห็นเป็นหกเป็นเก้าเป็นอะไรไป
คือเพราะที่ฉันตกเลขเหรอดิฉันไม่มีจินตนาการตัวเลขอะไรเลย ไหนอะเดี๋ยวก่อน มันเลขสามก็มีแล้วแต่คนจะมองด้านบนไงเห็นไหมด้านบน เห็นไหม คุณผู้ชมคะจะบอกว่าคุณทัศนัยเนี่ย
ตอนนี้ขึ้นแท่นแล้วนะ เจ้าพ่อ เจ้าพ่อ ทำไมครับ โอ้ พรุ่งนี้ดิฉันจะเอาผ้ามาผูกไว้ที่ข้อมือเนาะ
จินตนาการครับเป็นจินตนาการ

ย้ำว่าใช้วิจารณญาณ ใช่ค่ะ